อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้เขาก็บอกเหมือนกันไม่เชื่อไม่ว่าแต่อย่าลบหลู่กันแล้วกัน
ไปดูกันหน่อยหนุ่มวัยยี่สิบหกปีเขาเป็นคนงานขับรถบดถนน
อยู่เดินหายเข้าไปในป่าเพื่อนคนงานเอ่ยชาวบ้านเอ่ยตามหากันวุ่นวายไปหมดเลย
แล้วอยู่อยู่เดินออกมาเองแต่เรื่องที่เขาเล่าน่าสนใจค่ะ
เขาบอกว่ามีหญิงชราคนหนึ่งนำทางให้เข้าป่า ใครก็ไม่รู้
แต่ทางความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นสัญญาณให้สืบทอดเชื้อสายมโนรา
เพราะว่าเขาเป็นตระกูลของครูมโนรา
เรื่องที่เกิดขึ้นกลางดึกนะคะกู้ภัยพัทธลุงและคนงานก่อสร้างของบริษัทแห่งหนึ่ง
กระจายกำลังหาตัวนายนันทวัฒน์สุวรรณวังอายุยี่สิบหกปี
คนงานขับรถบนถนนที่หายไปในพื้นที่ตำบลชัยบุรีค่ะ
ห่างจากจุดทำงานประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นายสมปองชาวบ้านที่ดูแลถ้ำเขาอ้นบอกว่า
เห็นนายนันทวัฒน์ขับรถบดมาจอดหน้าถ้ำเขาอ้นแล้วเดินหายเข้าไปเลย
เขาเห็นว่าผิดสังเกตก็เลยโทรหาเพื่อนให้มาช่วยกันตามหาหน่อย
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดตรงเนี้ยเขาเรียกกันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนในพื้นที่ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของ นะศักดิ์สิทธิ์ประมาณที่ร้อยปี ที่ร้อยปีนะแต่ว่าวันที่สิบห้าเมษายนทุกปีนะชาวบ้านจะมาเต็มมัด มี มีของ
เพื่อนคนงานกับญาติญาติก็ตามหากันทั่วเลยนะหาอยู่ชั่วโมงนึง
สุดท้ายไปเจอนายนนทวัฒน์อยู่ที่หลังวัดเขาแดงค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลพญาขันสภาพเนี่ยเปียกไปหมดทั้งตัวเลย
นายนนทวัฒน์บอกไม่รู้เหมือนกันว่าเดินไปไหน

นำทางไปเดินลัดเลาะไปตามป่า

จริงตอนที่ทำงานอยู่แล้วใกล้ถึงเวลาเลิกงานเนี่ย
เห็นแล้วว่านายนนทวัฒน์หายตัวไปพร้อมกับรถบดถนน
หากันจนค่ำเจอรถจอดอยู่หน้าถ้ำเขาอ้น
โทรหานายนนทวัฒน์แล้วนะนายนนทวัฒน์รับสายด้วย

นายนนทวัฒน์เองก็ตอบไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน
ตะเวนหาจนแบบเนี่ยมาเจอนายนนทวัฒน์เดินออกมาเอง ฮะ ตู้ห้ามันบอกว่าเออมันอยู่จุดนั้นจุดนี้ก็ไปห้าห้าไม่พบกัน เพราะมันมันเดินไม่หยุด อืม ครับ ซึ่งเขาเดินไปทางไหนเขาเดินถึงเข้าไปนู่นเขาเดินไป ตรงได้ว่ามันน่ามันน่าจะไปทางนี้ อ๋อเขาเดินลัดล้อไปจนถึงไปเอาไปไปพบตรงไหนอะ คนคนไปพบ ไปพบที่ตกวัดก็เองตก วัดก็ลักเลยซึ่งอย่างเดียวเรา
นางเบนจมาสพี่สาวนายนนทวัฒน์ค่ะเขาบอก

จุดทูปบอกกล่าวครูมโนราที่ครูโนราที่หิ้งตายายที่บ้าน

สืบทอดเชื้อสายมโนราที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
คือเธอบอกว่าเมื่อประมาณสักสองสามคืนก่อนเนี่ย
เธอเองก็เห็นเป็นเงาสีดำคล้ายหญิงชราอยู่ในบ้าน
เชื่อว่าน่าจะเป็นตายายมโนราที่ติดตามตัวนายนนทวัฒน์
เตือนให้สืบทอดเชื้อสายมโนราแน่ๆเลย
ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเขาปลอดภัยกลับออกมาจากป่าแล้วนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นนายนนทวัฒน์ก็ได้มีการไปสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำ
พ่อแก่พ่อท่านชมถ้ำพ่อท่านไข่ดำไข่แดง

แล้วก็เดี๋ยวจะให้ญาติพากลับบ้านไปทำพิธีตามความเชื่อของตระกูลด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวไปพูดคุยกับผู้ที่สืบทอดเชื้อสายมโนรา

เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายอายุ ยี่สิบหก ปีนี่เป็นเรื่องจริงนะ

หากบรรพบุรุษมีเชื้อสายมโนราจะต้องรับช่วงสืบทอดบูชา
ตามความเชื่อที่ตกทอดมา
ร้อยตำรวจโทบุญส่งว่านเซ้งนะฮะอายุหกสิบแปดปี
ชาวตำบลตำนานอำเภอเมืองพัทธลุง
ท่านเป็นผู้สืบทอดเชื้อสายตายายมโนรามายาวนานกว่า สี่สิบ ปี
เล่าบอกว่าจากคำบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
ซึ่งปกติความเชื่อของชาวบ้านโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง

แล้วก็บรรพบุรุษเทือกเถาเหล่ากอเนี่ย
ให้ความเคารพนับถือเชื่อมั่นศรัทธา

ทำพิธีครับทำแล้ว เหมือนกับว่าถ้าเกิดบ้านนี้มีเชื้อสายมโนรา
มีเชื้อสายตายายมโนราเหมือนว่า
เราจะต้องมีการสืบทอดต่อใช่ไหมคะ?
ครับสืบทอดต้องหาให้ได้
เหมือนคนที่แบบพ่อเคยเป็นมโนรา
เมื่อก่อนที่บ้านมีมโนราพร้อมดังกล่าวรุ่น
รุ่นเราเราเดียวมโนราเติมก็เคยแข่ง
ถึงพ่อตัดมาพ่อพ่อก็ต้องรับ มาโดราย
แต่ถ้าเกิดว่าเราเราเราเรายังไม่รับเรายังไม่รู้มันจะมีสัญญาณอะไรมาเตือนไหมคะตามความเชื่อ ถ้าถ้าไม่
รับไม่รู้นี่ถ้ามันเขาจะเอาแล้วนะมันมัน

ปรากฏการณ์ ครับครับ นั่นแหละ ที่มาดนจิตดนใจล่ะ
มันต้องมีปรากฏการณ์เลยเพราะว่าที่เขา
เลือกเลยนี่เขาเลือกแล้วว่าคนนี้เหมือน
ผมพี่น้องยังสองสามคนผู้ชายอยู่บ้าน
สอดคล้องกับนายวิชาสุขศรีสะอาดอายุหกสิบห้าปี
หรือว่ามโนราแซมเสียงทองดาวรุ่ง
ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เรื่องตายายมโนราหรือว่าบรรพบรุษสายต้นตระกูล

นะฮะก็มีความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
แม้จะเป็นสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น
แต่คนที่มีเชื้อสายสามารถสัมผัสรู้ได้ครับ
บรรดาครูหมอทั้งหมดที่ท่านละสังขารไปนานแล้วนะ
เขาอยู่กับเราเนี่ยเขาอยู่กับเรา
แต่เราเขาเป็นคายทิพย์คายละเอียด
แต่เรานี่เป็นกายหยาบเราสามารถมองเห็นกันได้
แต่บางคนเขาสามารถสัมผัสได้
โดยเฉพาะของครูโนราหลายๆคน

เรื่องครูหมอจิตวิญญาณกายทิพย์กายเทพเนี่ย
มันจะยึดติดตรงนี้ลูกอยู่กับลูกกับหลานเราไม่ได้ไปไหน

วัฏสงสารของครูหมอคือความรัก
ความโลภความโกรธความหลง

คุณผู้ชมครับสำหรับการรำบูชา
หรือว่าตั้งสำรับบูชานิยมทำกันในเดือนหกและเดือน
ครอบครัวไหนที่บรรพบุรุษมีตายายและบูชาดีนะครับ
ตั้งสำหรับคาวหวานหรือจัดตั้งหิ้งบูชาบรรพบุรุษ
ก็จะให้คุณแต่หากไม่ใส่ใจบูชานะครับ
ถึงเวลามีเคราะห์ตายายท่านก็จะให้โทษมีเพศมีภัย
แล้วเกิดเรื่องราวที่ไม่ดีกับตัวเองหรือครอบครัวครับ